พลโทอภิเชษซื่อสัตว์แม่ทัพภาคที่สามพลตรีเทิดศักดิ์งามสนอง
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ร่วมกับภาคเอกชนมอบบ้านพักอาศัย
ที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมขึ้นใหม่ให้กับครอบครัวนางสาววิภาต้นน้ำลำธารชาติพันธุ์กะเหรี่ยง
นักเรียนชั้นปีที่ หก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบห้า ที่ได้เขียนเรียงความถึงแม่ในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีใจความสรุปว่า
ตนเองไม่มีโอกาสไปเยี่ยมแม่มานานแล้วและช่วงนี้แม่ไม่สบาย
จึงประสานไปยังหน่วยมธบสามหนึ่งศูนย์พาน้องไปเยี่ยมแม่ที่กำลังป่วย
พร้อมด้วยชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายวัชิรประการในการร่วมตรวจสุขภาพ
โดยครั้งนี้ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พร้อมถุงอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนจิตอาสาพระราชทาน
ถุงยางชีพและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไป